ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้นะฮะ

บุกเข้าไปที่สถานีตำรวจน้ำ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสามนายครับ

นี่จังหวัดตรงนี้เห็นไหมฮะ โอ้โห ค่ะนี่ค่ะ
แล้วเสียงปืนเสียงระเบิดนะครับทุกผู้ชมครับ
บริเวณสถานีตำรวจน้ำที่ตากใบนะครับตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ชาวบ้านก็ต้องหาที่หลบกันนะฮะยิงปะทะกันอยู่นานยี่สิบนาทีได้นะครับ
หลังสิ้นเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยพอเข้าไปเคลียร์พื้นที่นี่มีควันไฟมีไฟตรงนี้ด้วยนะฮะ
มีตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปสามนายนะครับเป็นทหารนะครับสามนายด้วยกัน
นี่ฮะ บางภาพจะเหมือนกับเป็นเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าอืม ใช่ค่ะแล้วก็ในมือมีปืนไงคะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะเขายิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่นะ ยี่สิบ ค่ะ
นาทีกว่าได้ สุดท้ายพอ หลบหนีกันไปเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสามนาย
มีพลทหารสุไลมารนะโดนสะเก็ดระเบิดที่ขาขวานะครับ
อาสาสมัครโอภาสนี่ขาซ้ายโดนสะเก็ดระเบิดจนเนื้อฉีกเลยนะฮะขาขวาก็โดนด้วยนะครับ
แล้วก็อาสาสมัครเอกวัตรสะเก็ดระเบิดเข้าชายโครงกับเอวนะฮะ
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยจากจุดเมื่อสักครู่นี้ยังไปวางระเบิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ห่างจากจุดแรกที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยสักประมาณกิโลเมตรกว่า
นี่ช่วงโอ้โหถูกเผารถตรงนี้ด้วยนะฮะรถถูกเพลิงไหม้นะครับ
มีกระสุนเนี่ยที่ยิงเข้าใส่รถเนี่ยพังเสียหายไปอีกสี่คันระเบิดไป๊บอม
นี่คันนี้โดนกระสุนเข้าไปนี่ฮะ ไปบอมเนี่ยไปเจอไปบอมยังไม่ทำงานอีกสองลูก นี่ค่ะ
นี่ก็ต้องมาล้อมเอาไว้ก่อนมีกระเดืองนิรภัยอีกสิบกว่าอันนะ
มีบ้านพักมีสำนักงานของตำรวจน้ำเนี่ยถูกยิงเนี่ยเสียหายอีกเสาไฟฟ้าถูกวางระเบิดหักไปอีกหกต้น
โอ้โหไม่รู้มากันกี่คนเมื่อคืนนี้
คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังนั่งดื่มน้ำชากันอยู่นะฮะข้างรั้วกำแพงของสถานีตำรวจน้ำ
คนร้ายเนี่ยน่าจะสิบกว่าคน แบ่งเป็นสองชุดชุดหนึ่งแฝงตัวที่ข้างกำแพงรั้วด้านขวามือใช้ระเบิดไปบอมเคลี้ยงใส่สถานีตำรวจน้ำ
ใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็คลานหมอบหาที่หลบกันเลยนี่ตรงเนี้ยที่ชาวบ้านบอกแฝงตัวเข้ามา